ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับแม่ในโลกออนไลน์เนี่ย
มีการแชร์เรื่องราวหนึ่งสุดประทับใจเลยค่ะ
ก็คือคุณพ่อไปร่วมงานวันแม่ที่โรงเรียน

เป็นคุณพ่อที่ทำหน้าที่คุณแม่ค่ะ
ไม่ใช่แค่มาให้คุณลูกกราบเท่านั้น
ยังแต่งหญิงมาซะเต็มยดเลยสวยงามมาก
ใส่ชุดลูกไม้สีชมพูของคุณย่า
แล้วคุณดูสิที่ศีรษะคุณพ่อมีประดับดอกไม้

คือจัดเต็มให้กับคุณลูกในวันพิเศษนี้เลยนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศกิจกรรมวันแม่แห่งชาติที่โรงเรียน
ในอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
เป็นคลิปที่คุณพ่อแต่งตัวเป็นคุณแม่
สวมชุดลูกไม้สีชมพูแต่งหน้าทาปาก

วิญญาณคุณแม่มาเต็มที่เลย
ซึ่งคุณพ่อในคลิปนี้ก็คือนายฉัดชัยปานอุทัย
หรือว่าคุณแซมนะคะแปลงร่างเป็นคุณแม่ให้กับลูกชาย
ลูกชายสองคนค่ะคนหนึ่งเรียนอยู่ชั้นอนุบาลหนึ่ง
อีกคนนึงชั้นอนุบาลสามก็มาให้ลูกได้ร่วมกิจกรรมกราบคุณแม่
เหมือนกับคนอื่นนะคะโดยการนำมาลัยนี่แหละมากราบคุณพ่อ
เป็นภาพสุดน่ารักสุดประทับใจดูสิโดดเด่นเป็นสง่าเลยนะ
อันนี้คือลูกชายคนโตคนโตชื่อน้องโอโซน
แล้วก็มีคนเล็กอีกสามขวบใช่ไหม
คนเล็กอยู่อนุบันหนึ่งชื่อน้องอิ่มซ้ำ
ค่ะก็มีการเผยแพร่ข้อความด้วยบอกว่า
แม่ดีเด่น สองพันสิบแปด มีคนมาชมคลิปนี้ หนึ่งล้านหกแสนครั้งเลยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปพูดคุยกับคุณพ่อแซมนี่แหละ
คุณพ่อแซมเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะ
คุณพ่อเล่าให้ฟังบอกว่าตัดสินใจไปร่วมกิจกรรมวันแม่แบบ

เพื่อที่อยากจะให้ลูกนั้นได้ดื่มดำบรรยากาศ
ได้มีบรรยากาศดีเหมือนคนอื่น
เพราะว่าปกติทุกปีคุณย่าจะเป็นคนไปร่วมกิจกรรม
แต่ว่าปีนี้เนี่ยตัดสินใจกระทันหันไม่ได้เตรียมการเอาไว้
ก็เลยคว้าชุดคุณย่านี่แหละค่ะมาสวมเลย
แล้วก็เอาลิปสติกของคุณแม่แถวนั้นนะคะมาทาหน้าทาปาก

ลูกชายเห็นถึงกับหัวเราะตกออกตกใจนะคะ
แบบชอบคุณพ่อนะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ลูกได้มาร่วมกิจกรรม
คุณพ่อบอกว่าอยากให้ลูกมีความสุขอยากให้ลูกหัวเราะ
ที่สำคัญอยากทำหน้าที่พ่อให้ดีที่สุดค่ะ
เมื่อเช้าก็ที่โรงเรียนก็ฮือฮามากครับ
ฮือฮากันเยอะแล้วก็สนุกสนานครับเด็กก็
สองคนลูกชายเห็นแล้วก็ ขำๆนิดนึงฮะ ครับก็
เราก็ไปนั่งฟังครับฟังเขาดูการแสดงดูอะไรอย่างนี้ครับ
เสร็จพิธีก็ให้ไปกราบพอถึงเวลากราบแล้วก็

แต่จริงก็เข้าไปนั่งอะครับเข้าไปนั่งแล้วก็
เรียกลูกชายสองคนมา มากราบอะครับ พอเสร็จพิธีก็กลับบ้านเลย
มีอะไรจะบอกกับโลกโซเชียลบ้างครับ
ก็ขอขอบคุณมากครับขอบคุณโลกโซเชียลทุกคนครับที่ให้กำลังใจ
แล้วก็ ขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนให้เรา ได้เข้มแข็งนะครับ
แล้วก็ฝากบอกคุณพ่อที่เป็นเหมือนผมนะครับว่าให้สู้ต่อไปครับ
สิ่งบางอย่างเรา เราไม่สามารถเลือกได้แต่ว่าเราสามารถทำมันได้ครับ ครับก็ขอ
ขอบคุณมากครับ อืม
นี่ครับฟังคำพูดเขาก็ซึ้งนะ
ก็เป็นความกล้าของผู้ชายคนหนึ่งคุณที่อยู่จะต้องใส่ชุดของผู้หญิง
แล้วก็ไปให้คนอื่นเห็นแบบนี้นะครับเดินไปที่โรงเรียนไปนั่งบนเวทีพร้อมกับคุณแม่ท่านอื่นๆนะ
แล้วก็ให้ลูกชายมากราบเนี่ยนะครับ
เพื่อที่จะไม่ให้ลูกรู้สึกต่างรู้สึกแปลกแยกอยากให้ลูกได้มีบรรยากาศเหมือนเพื่อนๆนะคะ
แต่ว่าพอเรื่องนี้แชร์ไปจริงมันก็มีสองมุมนั่นแหละ
บางคนเขาแสดงความคิดเห็นว่าถ้าเกิดว่าโรงเรียนเปลี่ยนกิจกรรมแบบนี้
เพื่อไม่เป็นการตอกย้ำเด็กที่เขาอาจจะอยู่กับครอบครัวเลี้ยงเดี่ยว
หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่แล้วจะดีกว่าไหม